ดูเหตุการณ์นี้กันค่ะอันนี้ก็เกี่ยวกับรถเหมือนกัน
แล้วก็มาเกี่ยวพันกับความหึงหวงค่ะ
ผู้ชายคนนี้หึงอดีตแฟนสาว

ไปยิงชายคนสนิทคนใหม่ของแฟนสาวค่ะ

โอ้โหคุณผู้ชมเรียกว่ารัวยิงเลยนะคะ

นายนัทธวุฒิมีสมบัติอายุ ยี่สิบห้า ปี
คือคนที่ถูกยิงค่ะ

แต่สุดท้ายก็เสียชีวิตนะคะ
กระสุนเนี่ยเข้าหลายจุดเลยนะคะ

ในซอยโรงหมูที่บ้านแพ้วสมุทรสาคร

ก็เข้ามามอบตัวกับตำรวจพร้อมกับอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุนะคะ
คนร้ายที่ก่อเหตุก็คือนายปฏิพันธ์พวงจินดา

บอกว่าที่ทำไปเนี่ยก็สาเหตุมาจากเรื่องชู้สาว
เขาเลิกกับแฟนได้ประมาณห้าหกเดือนแต่ว่ายังอยู่บ้านเดียวกัน
แล้วผู้ตายเนี่ยมาติดพันกับอดีตแฟนของเขา
พอขับมาถึงตรงนี้เนี่ยก็มาพบกับผู้ตาย

ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
และคัดค้านการประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนค่ะ

ตำรวจสพบ้านแพ้วนำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ
ก็มีญาติและกลุ่มเพื่อนและประชาชนให้ความสนใจมาจำนวนมาก
ตำรวจเนี่ยต้องจัดกำลังกว่า ยี่สิบ นายนะคะดูแลความสงบเรียบร้อยระหว่างทำแผนค่ะ
เพราะว่าอุกชะกันมากยิงหลายนัดมากจริง
ผู้ต้องหาบอกว่ารู้สึกเสียใจและอยากขอโทษกับครอบครัวผู้ตายที่ทำไป
ไม่ได้ ต้องการจะให้เสียชีวิตแต่ว่าโกรธแค้นที่แฟนแอบไปนัดเจอกับผู้ตาย

แต่ว่ามันก็มีข้อมูลนะคะเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่ผู้ต้องหาให้เป็นอีกหนึ่งข้อมูล
เขาบอกว่ายืนยันว่าตัวเขาเองยังไม่ได้เลิกกับแฟน
ยังคงคบหากันตามปกตินะคะ
จากที่เมื่อวานนี้ให้การกับตำรวจว่าเป็นอดีตแฟนเลิกกันแล้ว

ซึ่งตำรวจก็จะนำตัวฝากขังต่อสารในวันนี้ค่ะ